ชายแดนจะให้พ่อไปเป็นขอทาน ถึงขั้นต้องขึ้นขึ้นโรงพักกันมาแล้วด้วยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ภาพพร้อมข้อความบอกว่า
ชาวเน็ตช่วยกันตามหาพ่อหน่อยเพราะโดนแฟนเก่าลักพาตัวไป
แก้แค้นที่เธอขอเลิกเกรงว่าพ่ออาจได้รับอันตราย
เพราะก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเคยขู่ว่าจะนำพ่อไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้านให้เป็นขอทาน
ซึ่งพ่อมีโรคประจำตัวเดินไม่ไหวร่างกายไม่แข็งแรง
ถามถึงสาเหตุที่ขอเลิกเพราะว่าเขาไม่ยอมให้เธอทำงานค่ะ
ขอทำงานก็ไม่ให้ทำงานแต่ให้เงินไม่พอใช้
ไม่พอยังนอกใจยังทำร้ายร่างกายเลยตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วอยากจะเลิก
พอเลิกทีไรฝ่ายชายก็ลักพาตัวพ่อไปทุกที
นี่ครั้งที่สามแล้วนะคะไม่ใช่ครั้งแรก
นั่นแหละเอาพ่อไปเป็นตัวประกัน
หรือว่าคุณพลอยนะเข้าแจ้งความกับตำรวจสพไซโยก
โดยมีพ่อของอดีตแฟนเข้าให้ปากคำด้วย
เหตุการณ์เนี่ยคือคืนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา
ญาติของอดีตแฟนเนี่ยได้พานายโกมินหรือว่าพ่อของคุณพลอย
ส่งที่บ้านในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ซึ่งพอลูกสาวรู้ว่าพ่อกลับมาบ้านคุณพลอยนะ
ก็รีบไปหาพ่อเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงบ้าง
พ่อบอกแค่ว่าเออมีคนมารับไปเที่ยวในตัวเมืองกาญจนบุรีอะ
แต่จะจำไม่ได้นะว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครมารับเหมือนกัน
แล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนบ้างซึ่งตอนไปเที่ยวมีคนดูแลอย่างดีเลย
แต่คนมันเยอะไม่อยากไปแล้วถ้าคราวหน้ามีคนมารับพ่อไปอีก

ซึ่งคุณพลอยบอกว่าพ่ออายุหกสิบเจ็ดปีเป็นโรคพากินสัน
มีความดันเลือดสูงแล้วก็มีปัญหาเรื่องความจำ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะตัวเธอเองเนี่ยคบกับอดีตแฟนชื่อว่านายหนูอายุสามสิบสามปี
ก็ไปอยู่กันอยู่กินกันที่บ้านของนายหนูอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
อยู่ได้สามปีแต่ว่าทุกทุกอาทิตย์ทุกวันเสาร์เนี่ย
เขาจะกลับมาดูแลพ่อที่กาญจนบุรีพ่ออยู่บ้านที่กาญจนบุรี
แต่สามปีผ่านไปทนกับพฤติกรรมของอดีตแฟนไม่ไหวแล้วเลย

อดีตแฟนเนี่ยง้อขอคืนดีด้วยการลักพาตัวพ่อไปสามครั้ง
ครั้งที่สองเนี่ยขู่ด้วยนะว่าถ้าไม่ทำตามจะนำตัวพ่อ
ส่งไปเป็นขอแทนที่ชายแดนซะเลย
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจอีกสองวันก็นำตัวพ่อมาคืน
ทีนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมมาลักพาตัวพ่อเธอไปอีก
ซึ่งครั้งนี้ฝ่ายชายบอกว่าไม่ได้เป็นคนมาลักพาตัวไปซะหน่อย

ทั้งที่เธอเนี่ยนะล็อกบ้านอย่างดี
คือเอาโซ่เอาแบบแม่กุญแจมาคล้องไว้
ขณะที่เธอออกไปทำงานเพราะพ่อต้องอยู่บ้านคนเดียว
ไม่ไหวปีนเข้าทางหน้าต่างค่ะอุ้มพ่อออกมาจากหน้าต่างเลย
ทีนี้ไปถามฝั่งของผู้ชายกันบ้างดีไหมเราต้องฟังความสองข้าง
แม่ของอดีตแฟนก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
ลูกชายเป็นคนดีนะคอยช่วยเหลืองานที่บ้านตลอด
ซึ่งตัวแม่เองเนี่ยจะให้เงินเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เป็นค่าผ่อนรถและใช้จ่ายส่วนตัว
ส่วนฝ่ายหญิงที่มาอยู่กินด้วยกันสามปีเนี่ย
ปกติจะอยู่แต่ในห้องนอนขายของออนไลน์
ยืนยันว่าระหว่างที่ลูกชายและฝ่ายหญิงอยู่ด้วยกัน
ลูกชายไม่เคยทำร้ายร่างกายเลยมีแต่จะรักจะเอาใจ
พาไปเที่ยวซื้อของให้สารพัดและทุกวันเสาร์
ลูกชายก็จะพาฝ่ายหญิงไปหาพ่อที่กาญจนบุรี
เอาอาหารเอาของที่ร้านไปฝากด้วย
ก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายหญิงเขาไปเสริมหน้าอกมา
พอเสริมหน้าอกมาปุ๊บก็ออกไปทำงานข้างนอก
มีการถ่ายภาพใส่ชุดล่อแหลมโปรโมทสินค้า

ก็ทำงานเหมือนถ่ายแบบอะค่ะก็โปรโมทของอะไรบ้าง
ลูกชายก็หึงแล้วก็หวงค่ะเลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
จนกระทั่งฝ่ายหญิงขอแยกทาง
แม่ฝ่ายชายยังบอกต่อด้วยนะคะว่า
เธอเองเคยโทรศัพท์ไปง้อฝ่ายหญิงให้กลับมาด้วยนะ

ส่วนประเด็นเรื่องการลักพาตัวพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ย

ครั้งล่าสุดที่ลูกชายที่เจอลูกชายคือ

แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไปเที่ยวที่ไหนพักที่ไหน

โกมินผู้เป็นพ่อของคุณพลอยแล้วนะคะ

แต่พนักงานสอบสวนก็เตรียมตัวที่จะเรียกนายหนูมาสอบปากคำ